พื้นที่โดยรอบที่จะมีการจัดงานเนี่ยนะคะก็จะมีการปิดการจราจร
เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
โดยงานที่เกี่ยวข้องค่ะได้มีการจัดเตรียมรถรับส่งคอยให้บริการ
ประชาชนที่จะเข้ามาร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้า
และเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
ก็สามารถนำรถไปจอดบริเวณจุดจอดรถรับส่งโดยรอบ
ตามจุดต่างที่หน่วยงานรัฐจัดเตรียมไว้ให้ประกอบด้วย
ทิศเหนือที่เมืองทองธานี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ สโมสรตำรวจ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
จอดรถรวม แปดพันสองร้อย คัน
ทิศใต้จอดได้ที่ลานพุทธมณฑลสายสี่ เซ็นทรัลศาลายา เซ็นทรัลพระรามสอง โรงเรียนบางมดวิทยา
วิทยาลัยทองสุข และอู่จอดรถบรมราชชนนี จอดรถได้รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ คัน
ทิศตะวันตกจอดได้ที่เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ จอดรถได้ หนึ่งพัน คัน
ทิศตะวันออกประชาชนสามารถไปจอดรถได้ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เมกะบางนา อีเกียบางนา และไบเทคบางนา
ตรงจุดนี้สามารถจอดรถได้จำนวน หนึ่งหมื่น คันค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครชั้นกลางจอดรถได้ที่สำนักงานอัยการสูงสุด
ศาลอาญารัชดา อาคารจอดรถ ลานจอดรถ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินรัชดา
สโมสรกองทัพบก แอร์พอร์ตเรลลิงก์มักกะสัน
สาราวการกรุงเทพมหานครสองท่าเรือคลองเตย
สนามกีฬาสุพัชลาไสย โรงงานยาสูบ ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
จอดรถได้รวม แปดพันห้าร้อยห้าสิบ คัน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด จุด
ประชาชนสามารถจอดรถได้รวม สามหมื่นแปดพันแปดร้อย คันค่ะ
จอดรถบริเวณพื้นที่รอบนอกแล้ว
กระทรวงคมนาคมได้จัดรถโดยสารบริการรับส่งประชาชน
ชัตเทอร์บัสเข้ามาส่งในพื้นที่งานพระราชพิธี
เส้นทางที่หนึ่งออกจากเมืองทองธานี
ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะมายังสนามม้านางเลิ้ง
เส้นทางการเดินรถที่สองนะคะ จากสโมสรตำรวจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ก็เป็นเส้นทางที่เจ้าหน้าที่จัดรถอำนวยความสะดวกให้แก่ท่าน
หลังจากที่ท่านเข้ามาจอดรถอย่างที่ต่างที่จัดให้แล้วนะครับ
ไปส่งที่สนามม้านางเลิ้งค่ะ
เส้นทางการเดินรถเส้นทางที่ห้านะคะ
รับจากลานจอดรถของการไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
ไปส่งที่บ้านมนังคศิลาค่ะ
และเส้นทางที่ หก นะคะ ออกจากอีเกีย เมกะบางนา ไบเทคบางนา
ไปส่งที่บ้านมนังคศิลาเช่นเดียวกันค่ะ ครับ
ส่วนเส้นทางการเดินรถที่เจ็ดนะคะการเดินรถก็
รถเนี่ยจะออกจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ไปส่งที่จุดบ้านมนังคาศิลา
เส้นทางที่แปดนะคะออกจากท่าเรือคลองเตยโรงงานยาสูบ
เส้นทางการเดินรถที่ เก้า ค่ะ รถจะออกจากเซ็นทรัลพระราม สอง
เส้นทางการเดินรถที่สิบนะคะรถจะออกจากพุทธมณฑลสายสี่
เซ็นทรัลศาลายา อู่รถบรมราชชนนี
วิทยาลัยทองสุข ไปจอดส่งที่เชิงสะพานพระรามแปด
และเส้นทางการเดินรถที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเส้นทางสุดท้ายนะคะ
ไปส่งที่เชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ